แล้วก็หลังจากที่ทั้งตำรวจเอ่ยแล้วก็ท่านนายกเอ่ยก็เน้นย้ำเรื่องของเป็น
ห่วงแหละว่าชุมนุมได้ต้องถูกกฎหมาย
แต่ว่าเรื่องของโควิดเนี่ยประเทศไทยยังคงมีอยู่นะ
ในส่วนของมาตรการทางสาธารณสุขเองในการป้องกันโควิดสิบเก้า
ประธานศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขเองก็มีคำเตือน
ว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยยังไม่ได้ปลอดจากโควิดสิบเก้านะครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีความห่วงใยผู้ชุมนุมแหละครับที่ออกมา
ว่าก็ต้องใกล้ชิดกันมีการตะโกงตะโกนกันอะไรแบบนี้ไปอยู่ร่วมกันเยอะ
ไม่ได้มีการเว้นระยะห่างต่างนานาคนก็ต้องไปรวมกลุ่มกัน
อาจจะทำให้อาจจะมีการประมาทไปหรือเปล่าอยากจะให้คนที่ไปชุมนุมเนี่ยประเมินตัวเองด้วย
ถ้าเกิดคุณมีอาการเป็นไข้ป่วยต่างตัวร้อนก็อย่าไปชุมนุมแล้วกันเพื่อความปลอดภัย
แต่เขาก็มีจุดคัดกรองเหมือนกันนี่นะฮะทุกคนที่ไปก็ต้องคัดกรองนะอุณหภูมิเท่าไหร่นะ
รับเจลแอลกอฮอลล้างมือไปคนละหนึ่งหลอดด้วยแล้วก็มีหน้ากากอนามัยให้ด้วย
ซึ่งเขาก็มีการเตรียมเอาไว้ให้หนึ่งแสนชิ้นนะครับและขอให้คนที่ไปร่วมชุมนุมก็
ทุกคนก็ต้องเตรียมพร้อมเรื่องของหน้ากากผ้าแล้วก็หน้ากากอนามัยด้วย
เพื่อความปลอดภัยจะได้แบบไม่มีเรื่องของโควิดในประเทศไทย
พูดถึงจุดคัดกรองของสถานที่การชุมนุมต่างๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็มาตั้งจุดคัดกรองเอาไว้ให้
ใช่ฮะ เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าเตรียม หน้ากากอนามัย นะ หนึ่งแสนชิ้นนะครับ ใช่ครับ หนึ่งแสนชิ้นนะฮะ
สำหรับการรองรับผู้ชุมนุมที่จะเข้ามาชุมนุมตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยเฉพาะช่วงค่ำในวันนี้อาจจะมีการมากันเพิ่มเติมมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะเสริมด้านความปลอดภัยนี่ฮะจุดคัดกรองต่างนะครับ
ในการรับการชุมนุมใหญ่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนนี้

ครับก็จะมีที่ประตูทางออกหอประชุมศรีบุรพาตรงนี้ของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ครับนะฮะมีหน้าวัดมหาธาตุนะครับ มีตรงจุดพระแม่ธรณีบีบมวยผม ตรงนี้ที่สนามหลวง
ใช่ครับนะแล้วก็มีจุดลงรายชื่อในการยื่นแก้ไขรัฐมนุนอยู่ด้วยตรงนี้
ที่รายงานสดไปเมื่อสักครู่นะครับ นะฮะ ครับ มีจุดประตูแถวแถวพิพิธภัณฑสถานพระนครนะฮะ ครับ
นั้นก็จะอยู่ใกล้ประตูใหญ่ของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะฮะแล้วก็จุดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ครับ
ตรงนี้ก็จะมีผู้ชุมนุมบางส่วนที่เขาไป จับจองพื้นที่ตรงนั้นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยตั้งจุดกัน
ได้แสดงความห่วงใยถึงเรื่องนี้นะครับ บอกว่าช่วงนี้สภาพอากาศก็แปรปรวน
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังดูแลความปลอดภัยของผู้ที่จะไปอยู่รวมกลุ่มกันนะครับ
ส่วนเรื่องการชุมนุมเนี่ยพลเอกประวิทย์บอกว่ากำชับไปยังตำรวจกับฝ่ายความมั่นคงแล้ว
ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้าอกเข้าใจ ไม่ไปคุกคามสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของทางกลุ่มผู้ชุมนุม
แต่ก็ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยแสดงออกให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย
โดยให้เจ้าหน้าที่รับฟังความเห็นซึ่งกันและกันแล้วก็ให้ดูแลผู้ชุมนุมเหมือนกับเหมือนลูกเหมือนหลาน
เพราะทุกคนก็คือคนไทยด้วยกัน ห้ามใช้ความรุนแรงอย่างเด็ดขาด
หากจะต้องปฏิบัติการอะไรพลเอกประวิตรบอกว่า เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งฝ่ายความมั่นคงก็ตามเนี่ย
แต่ทหารเขาผบทบบอกแล้วมันยังไม่ได้เข้ามา อาจจะมีแต่ตำรวจกับฝ่ายความมั่นคงนะฮะ
ถ้าจะใช้ปฏิบัติการอะไรนะครับจะต้องแจ้งล่วงหน้า มายังรัฐบาลก่อนยังนายกยังพลเอกประวิตรรองนายกก่อนนะครับ
แล้วให้เฝ้าระวังบุคคลที่สามที่จะเข้ามาปั่นป่วนสร้างสถานการณ์สร้างความวุ่นวายทางสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงเวลานี้ด้วย